ดูความคืบหน้ากรณีที่มีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบสอง ปีนะคะ
เป็นแม่ค้าขายอาหารแห้งที่ตลาดศรีวารีที่ฉะเชิงเซาออกสมุทรปราการค่ะ
ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านางสาวรัติกาเกียรติกล้องนนท์นะคะ
พอมีคนไปพบเสร็จปุ๊บญาติค่ะมาติดต่อขอรับศพไปชนะสูตร
ผลของการชนสูตรปรากฏว่าเบื้องต้นบอกว่าหัวใจล้มเหลว
แต่ว่าญาติติดใจสาเหตุการเสียชีวิตไม่น่าจะใช่หัวใจล้มเหลว
เพราะว่าไปสำรวจตรวจสอบในบ้านมีรอยเลือด
แล้วก็ทรัพย์สินของผู้ตายก็หายไปหลายรายการด้วยนะคะ
ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าคนที่ลงมือก่อเหตุน่าจะเป็นนายพิทักษ์
สามีใหม่ของผู้ตายที่เขาก็มาอยู่กินกันหลายปีแล้วล่ะหายตัวไป
นายพิทักษ์หายตัวไปนะคะตำรวจโรงพักบางเสาทงค่ะ
ใช้เวลาสามวันในการรวบผู้ต้องหานี่ค่ะจับกลุ่มมาได้แล้วนะคะ
ตำรวจสพบางเสาทงค่ะร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมใช้เวลาเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
จับกลุ่มนายพิทักษ์อู่ตุ้มอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นแฟนใหม่ของผู้ตาย
จับกลุ่มได้ที่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
พร้อมกับยึดของกลางเป็นเงินสดจำนวน สองหมื่นสี่พัน บาท
สร้อยข้อมือเป็นทองคำหนักสี่บาทสร้อยคอทองคำสามเส้น
แหวนทองคำสี่วงแล้วก็กุญแจรถยนต์ของผู้ตาย
ทีนี้ตำรวจสอบปากคำนายพิทักษ์นายพิทักษ์สารภาพบอกว่า
เป็นคนลงมือก่อเหตุจริง แต่ไม่ได้ตั้งใจฆ่า
เขาพูดว่าไงคุณผู้ชมเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยช่วยภรรยาก็คือผู้ตายเนี่ย
ขายของที่ร้านในตลาดศรีวารีแล้วก็ถูกภรรยาดุด่าว่ากล่าวเป็นประจำ
ไม่ใช่ดุดดาว่ากล่าวอย่างเดียวนะคะทุบตีด้วย
ภรรยามักจะเอาเรื่องในอดีตมาเป็นชนวนเหตุก็คือคุณพิทักษ์เนี่ยเขามีครอบครัว
แล้วก็มีลูกติดมาสามคนเอาเรื่องนี้มาพูดเป็นชนวนเหตุ
ทะเลาะกันประจำเกือบทุกวันไม่เว้นแม้แต่เรื่องของการชงกาแฟ
ชงกาแฟร้อนเกินไปตัวเองก็ผิดนะฮะ
เมียก็ด่าเมียก็ทุบตีค่ะล่าสุดภรรยาเอาไม้กวาดฟาดกลางตลาดจนด้ามหัก
ที่ผ่านมาพิทักษ์บอกว่าได้แต่นิ่งเฉยไม่ตอบโต้ภรรยา
หรือไม่คิดจะทำร้ายภรรยาทุกวันก่อนที่จะออกไปขายของ
พิทักษ์บอกนะตัวเองเนี่ยสวดมนต์
เพื่อให้จิตใจสงบแล้วก็ไม่ถือโทษโกรธเครื่องไข่ หลังสวดมนต์เสร็จ
ก็จะมาชงกาแฟให้กับภรรยาดื่มกิน วันเกิดเหตุคือ ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะ
ขณะที่เตรียมตัวจะออกไปขายของตนเองก็ไปปฏิบัติตัวตามปกติ
สวดมนต์แล้วก็ชงกาแฟให้ภรรยากินแต่ก็ยังถูกภรรยาด่า
แล้วก็ทุบตีหลายต่อหลายครั้งนะคะจนนายพิทักษ์เองเนี่ยทนไม่ไหว
เขาบอกว่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบค่ะตัดสินใจใช้แขนข้างขวา
ล็อกคอจากด้านหลังเพื่อหวังให้ภรรยาเนี่ยหยุดด่าหวังแค่นั้นจริงเขาบอกแบบนี้นะคะ
ยอมรับว่าล็อกนานพอสมควรจนภรรยานิ่งไปแต่ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าภรรยาจะเสียชีวิต
จากนั้นสิ่งที่พิทักษ์ทำก็คือเปิดแอร์ทิ้งไว้ค่ะตั้งใจว่าจะไปหาที่พักสักระยะ
แล้วก็ตอนนั้นยังไม่คิดนะคะว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วเปิดแอลทิ้งไว้ให้ภรรยา
เขาบอกว่าตั้งใจจะไปหาที่พักสักระยะก็เลยนำเอากระเป๋าคาดเอวของภรรยาติดตัวไปด้วย
โดยที่ไม่รู้ว่าในกระเป๋านั้นน่ะมีทองคำอยู่ในกระเป๋าแล้วเขาก็เลยขับรถกระบะไปจอดที่ตลาด
นั่งรถแท็กซี่ต่อไปนะคะไปที่ทางรถเดินนะคะไปที่หมู่บ้าน มอนจังหวัดกาญจนบุรี
ไปหาห้องเช่ากะว่าเดี๋ยวจะรอวันเวลาที่ภรรยาอารมณ์เย็นลงสงบลง
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่มาหาภรรยาจนกระทั่งตัวเองมาถูกจับนี่แหละค่ะ
ส่วนทองคำตำรวจถามว่าอยู่ไหนพิทักษ์บอกว่าทั้งหมดยังอยู่ครบนะคะ
ไม่ได้ไปขายที่ไหนด้วยมีแต่เงินสดที่ติดตัวไปใช้ใช้จ่ายค่าเดินทางค่าห้องพัก
แล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการพนันอย่างที่มีคนกล่าวอ้างนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนบ้านของผู้ตายนี่ค่ะหลังนี้นะคะ
เพื่อนบ้านของผู้ตายเล่าให้ฟังว่าผู้ตายแล้วก็สามีเนี่ย
จะย้ายมาอยู่ที่นี่สักประมาณสองถึงสามเดือน
ปกติผู้ตายและสามีคู่นี้เขาไม่ค่อยสูงสิงกับใครค่ะ
ก็จะทักทายกันตามปกติตามภาษาเพื่อนบ้านตามมารยาท
โดยไม่เห็นว่าเขาสองคนเนี่ยมีปัญหาทะเลาะตบตีกัน
อาจจะเป็นเพราะว่าคือต้องออกไปทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกับผู้ตายแล้วก็สามีเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะมีคนไปพบศพผู้ตายเห็นว่าสามีเนี่ยขับรถออกจากบ้านไปคนเดียว
แล้วก็ล็อกบ้านเอาไว้ก็เลยคิดว่าน่าจะไปธุระต่างจังหวัด
หรือไม่ก็ไปบ้านหลังอื่นเนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยเขามีบ้านหลายหลังนะฮะ
แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะ เพื่อนบ้านลายนี้บอกว่ากลับได้กลิ่นเหม็นเน่าแถวบ้าน
ก็เลยต้องลางานเพื่อมารื้อบ้านดูว่ามีสัตว์อะไรตายหรือเปล่าในบ้านเขาอะนะคะ
แต่ก็ไม่มีอะไรได้แต่คิดว่าเอ๊ะ น่าจะเป็นสัตว์นั่นแหละตาย
แต่ก็ไม่คิดว่าเพื่อนบ้านเสียชีวิต ช่วงนั้นก็แอร์แล้วก็ปั๊มน้ำของบ้านผู้ตายก็ทำงานอยู่ตลอดนะคะ
ยังคิดเลยว่าผู้ตายแล้วก็สามีถ้ากลับมาก็จะบอกว่าให้เช็คดูหน่อยไหม
ปั๊มน้ำแอร์ว่าเสียหรือเปล่าเพราะว่ามันเปิดใช้การอยู่ตลอดเลย
แต่รอรอแล้วรอเล่าก็ไม่มีใครกลับมามีแค่เพื่อนบ้าน
จนกระทั่งผู้ตายแม่ผู้ตายค่ะ มาหาลูกที่บ้านเพราะว่าติดต่อลูกไม่ได้
แม่ตัดสินใจพังประตูเข้าไปไปพบว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน

ใช่คือมันเป็นฝนตกหน้าฝนอะไรอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นกลิ่น
เพราะหลังหลังบ้านบ้านมันซุดอะไรอย่างเงี้หลังบ้านมีทำถนนทำอะไรอย่างเงี้
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นหนูตายเป็นอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้คิดไปถึงว่าเพื่อนบ้านเป็นอะไร
วันแรกก็ยังไม่ได้ผิดสังเกตเขาก็คิดว่าเราคาดกันในเวลาเฉย
แต่พอวันประมาณวันพุธวันพฤหัสก็เห็นแบบเครื่องมันทำงานตลอด
ใช่มันมีปั๊มน้ำด้วยปั๊มน้ำมันทำงานทำงานตลอด
เราก็เลยบ้านมันจะชอบมีปัญหาแบบว่าน้ำท่อมันแตกข้างล่างนะหมู่บ้านนี้
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างก็รอจะบอกพี่เขาก็มองบ้านเขาตลอด
ไม่เห็นคนกลับมาสักทีก็พอดียังไม่ได้ทันได้ทำอะไร
แม่พี่เขาก็มาก่อนมาติดต่อไม่ได้อาทิตย์หนึ่ง
แล้วเราก็ไม่เห็นเขาประมาณอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเหมือนกัน
ล่าสุดที่เราเห็นเขาก็วันวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ยี่สิบสาม ดึกดึกที่เขา มันเป็นวันหยุด
เราก็เข้าบ้านดึกพอดีเขาก็กลับมาพอดี ก็ทักทายกันนิดนึง ใช่ใช่คือมันเป็น
ทีมข่าวค่ะยังเดินทางไปที่ตลาดศรีวารี
ที่ผู้ตายแล้วก็สามีเขาเปิดร้านขายของชำอยู่
มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณลัดดาวันกลั้นกลืนอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นแม่ค้าที่ก็เปิดร้านอยู่ใกล้ตรงนั้นแหละค่ะ
คุณรัฐดาวันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายและสามีเนี่ย
จะมาขายของที่ตลาดศรีวารีได้สักประมาณ สามถึงสี่ เดือน
แต่ก็ยอมรับว่าทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันแทบจะทุกวัน
ส่วนใหญ่ผู้ตายจะดุด่าทุบตีสามีไม่เคยจะเห็นสามีตอบโต้
ปกติทั้งคู่จะมาจัดร้านประมาณสิบโมง
พอจัดร้านเสร็จปุ๊บสามีก็กลับไปอาบน้ำที่บ้าน
แต่ถ้าเกิดว่ากลับมาช้านะกลับมาที่ร้านช้า
ก็จะโดนภรรยาเนี่ยดุด่าว่ากล่าวกระทั่งช่วงเกิดเหตุ
เห็นนายพิทักษ์มาขายของคนเดียวสองวัน
แม่ค้าในตลาดยังแซวกันอยู่เลยว่าดีเนาะ
เฮียได้ขายของอย่างสบายใจไม่มีภรรยามาดุด่าว่ากล่าว
แต่คุณรัฐดาวันบอกว่าก็สังเกตอาการสีหน้าค่าตาของคุณพิทักษ์นะ
เหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็มีอาการเครียด
ก็เลย ถามไปว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณพิทักษ์ก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะย้ายร้านไปที่อื่นแล้ว
เพราะว่าช่วงนี้ขายที่นี่ยอดไม่ค่อยดียอดตก
จากนั้นนายพิทักษ์ก็หายไปนะคะ
มาทราบอีกครั้งว่าพิทักษ์ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าภรรยา
แล้วก็หลบหนีไปซึ่งแม่ค้าในตลาดก็ คิดเหมือนกันนะคะ
ว่าก็คงเก็บกฎที่ถูกภรรยาดุด่าว่ากล่าวแล้วก็ทุบตีมาตลอด
ส่วนมากที่เขาอยู่ด้วยกันเห็นเขาก็ผู้หญิงก็หันไป
เราไม่รู้เรื่องส่วนตัวเขาคุยอะไรกันเนอะ
หันไปบางทีผู้หญิงก็จะทุบผู้ชายแล้วอะไรอย่างนี้
บางทีก็เอ้าเฮียโดนอีกแล้วบางทีก็กระชากเสื้อกระดุมขาดอะไรอย่างนี้
ส่วนมากผู้หญิงตีแกก็ไม่สู้ เงียบเฉยของแกอย่างเดียว
คุยกับแกเมื่ออาทิตย์สุดท้ายของเดือนแกไม่มาแล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นคือไม่เห็นพี่ผู้หญิงมาสองวันนะ
แต่เห็นเฮียมาก็คุยกันอยู่อ้าวเฮียเองเดี๋ยวว่าเฮียไม่น่าทำอย่างนี้ ก็ตกใจ ส่วนมากที่
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับน้องชายของผู้ตายด้วยนะคะ
คุณอัธพลเกียรติกล้องนนอายุสามสิบสาม
ปีเขาบอกว่าตัวเขาเองแล้วก็ญาติญาติไม่เชื่อนะคะ

ใช้แขนล็อกคอเพื่อที่จะให้ผู้ตาย
ผู้ตายขาดอากาศหายใจเสียชีวิต

ตอนที่งัดเข้าไปในบ้านเนี่ยไปพบศพนะคะ
ในบ้านเนี่ยมีร่องรอยคราบเลือดบริเวณผ้าม่านผนังห้องเป็นจำนวนมาก
ก็เลยเชื่อลึกว่าผู้ตายน่าจะถูกทรมาน
หรือใช้อาวุธทำร้ายจนเสียชีวิตหรือไม่
แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องของผลการชนสูตรเบื้องต้น
พบว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากหัวใจล้มเหลวนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูร่องรอยหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ย
หลายอย่างก็ยังคงขัดแย้งกับคำให้การค่ะ ติดใจที่ว่าเขาบอกเขาให้การว่าเขาล็อกคอแล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเมียตายใช่ไหมครับ แล้วเขาออกเขาเลยออกไปข้างนอกจะรอให้เมียมาง้อ ถ้าเขารู้ไม่รู้ว่าเมียเขาตายแล้วเขาจะเอาทองไปทำไม แล้วเขาจะหนีไปทำไมคือถ้ามันอยู่กับพื้นอะผมก็ไม่สงสัยแต่เลือดมันอยู่ที่ครับ อือฮึ ครับ ม่านแสดงว่ามันต้องมีเลือดออกก่อนที่เขาจะตาย
แต่ว่าผู้กำกับสพบางเสาทงนะคะบอกว่าผู้ต้องหาให้การ
ก็คือบอกว่าใช้แขนเนี่ยล็อกแล้วก็ไม่ได้ใช้อาวุธในการก่อเหตุนะคะ
เรื่องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ฝากค้างต่อสารจังหวัดสมุทรปราการค่ะ